น้ำตาลจ๋ากับกระแสข่าวตอนนี้
คำเดียวเลยนะคะ งง
ไม่รู้ว่าแบบข่าวเกิดจากอะไร
ตันก็แบบไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง
ไม่เลยหนูก็เคยบอกไปแล้วว่า

จะต้องแบบว่ามาฉีกสัญญา

อย่างวันนี้วันนี้ทางกองประกวดมีแบบมีคนมาดูแลเราเหมือนปกติ
มีค่ะนี่ไงพี่ฝน
ฝนอยู่ไหนฝนมานี่หน่อย อันนี้หน่อย อ่าฮะ ก็ อ่า ค่ะ
ทางกองยังมี ยังยังมีคนในกองมาดูแล เออซึ่ง ใช่
ซึ่งมันเชื่อมโยงกันกับในไอจีเราที่เราเปลี่ยนเบอร์ผู้จัดการ
สลับมาเป็นอันดับสามอะไรอย่างนี้แหละ
คนเลยมองว่าหรือเราจะออกไปรับงานเองแล้วตอนนี้

คือทุกอย่างที่งานที่ผ่านเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็นทางพี่นุ่มพี่ปุ้นเอง

งานที่ได้มาคือผ่านเข้ากองหมดค่ะ
กองรับรู้ทุกอย่างแล้วก็เห็นทุกอย่าง

เพราะว่ากองเองก็เป็นคนแอดคาเลน่าเอง

มันไม่ได้ผ่านเข้ากองประกวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราแอบไป

อาจจะมีตกหล่นที่ผู้จัดการไม่ได้แจ้งกองหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีแน่นอน สาเหตุอะไรหลายๆคนตอนนี้ไปโฟกัสเรื่องเหมือนการให้เกียรติกับกองประกวดที่เราเหมือนเอาชื่อคุณออนออกแล้วเราแบบเอาชื่อผู้จัดการขึ้นมาแทนอะไรอย่างนี้ จริงๆ
เพราะเราอะยังมีสัญญากับทางกองอยู่ ก็น่าจะแบบใส่ชื่อคุณออนไว้หรือว่าคนในกองที่ดูจะมากกว่า จริงๆแล้วหนูก็เขียนไว้อยู่นะ หนูก็ไม่ได้เอาออกหรือว่า
อะไรแต่ว่าถ้าแบบมันเป็นเรื่องทำให้ทุกคนแบบคิดมาก
แต่มันก็ต้องขอโทษด้วยอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องของการรับงานเองอะค่ะปกติเขาต้องติดต่อทางผู้จัดการเราคือพี่นุ่มพี่ปุ้นหรือติดต่อ
ต่อได้หมดเลยค่ะจริงแล้วคือไม่ว่าจะมางานทางไหนคือ
จะมีกรุ๊ปหนึ่งที่เป็นกรุ๊ปงานของเรา
ของทางแบบของตานกับทางกองแล้วก็มีพ่อกับแม่รับรู้ในเรื่องนี้ด้วย
ก็คือทุกอย่างที่เข้ามางานที่เข้ามาทั้งหมดก็คือทุกคนรับรู้หมดค่ะ

หนูก็หนูก็ไม่ได้
แบบไม่ได้ดูค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือตันแบบทำงานอยู่ด้วย
แล้วแบบเราก็ยังไม่ได้ดูกระแสว่าแบบเป็นอะไรยังไงบ้าง
ทั้งที่แบบเราก็ไม่ได้มีอะไรหนูก็ไม่ได้มีอะไรเลย พี่ออนเขาว่ายังไงอะคะ คะ ก็ไม่นะคะก็ไม่นะคะพี่พี่ออนก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ทางกองเขายืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้
มีการประชุมเรื่องการปลดหรืออะไรยังไง ไม่นะ หนูก็ไม่น่าจะแบบมีเรื่องปลดอะไรนะ เพราะว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตันทำตันทำเต็มที่ตันทำด้วยใจตันทำทุกอย่างทำเต็มที่หมด
ค่ะ น้ำตาลอย่างรุ่นพี่เราล่ะคะที่ออกมาโพสต์มีการแบบ กระทบกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ตันไม่สามารถที่จะแบบไปบอกได้ว่าแบบใครจะโพสต์อะไรยังไงอะไรอย่างนี้

เพราะว่าตันก็เคยเจอพี่แก้มแค่ครั้งเดียว
ตอนที่คัดเลือก สี่สิบ คนค่ะ

แต่เหมือนล่าสุดพี่แก้มก็ออกมาพูดว่า
บางทีรู้รู้เยอะแต่ก็ไม่สามารถพูดออกมาได้ รู้อะไรไปเยอะ

ว่าน้ำตาลทำผิดกฎของกองประกวดจริงบางอย่าง

ตันก็ทำเต็มที่ทุกอย่างทุกงาน

ตานก็ทำทุกอย่างทุกอย่างที่กองจัดมาให้ตานทำหมดแล้วก็ทุกคนก็รู้รับรู้หมดว่า
ทำอะไร อย่างเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแบบทางกองประกวดติดต่อมาบ้างไหมว่าเออแบบนี้มันไม่ถูก
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าตานรู้ว่าตาน

ว่าเวลาที่เราทำอะไรต้องรู้หน้าที่ของตัวเอง
ตันรู้อยู่แล้วว่าตันทำหน้าที่อะไร
แล้วคนรอบข้างพี่ที่กองก็น่าจะรู้เองอยู่แล้ว
เพราะว่าพิธีกรก็ติดตามตันไปทุกที่
มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบว่าตันจะทำอะไรผิด

ใช่ ข่าวที่ออกมาก็คือเรื่องของผลประโยชน์เรื่องแบบ
เพราะว่าอย่างในโซเชียลก็มีคอมเมนต์กันแบบ
วงในว่าแบบเออมันเป็นเรื่องนี้นะที่แบบทำให้เรามีปัญหากัน
จริงแล้วผลประโยชน์มันไม่ได้มีอะไรเลย
เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ตันได้มาคือมันเข้ากองก่อนหมดเลย
ไม่ได้เข้าที่ทางตานโดยตรงคือเข้าทางกองหมด
แล้วก็ทางกองก็ได้ทำการทำตามข้อตกลงที่เราได้ตกลงกันไว้แล้วค่อยให้ตาน
อย่างการรับงานต่างประเทศแล้วจะหักเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มี อันนี้ยังมันยังไม่
ทราบเลยค่ะยังไม่ทราบเลย

ก็คือหมด ก็คือตำแหน่ง

กรกฎา เราเนรคุณกองประกวดอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงบ้าง

ตันก็คงไม่ทำทุกวันนี้ให้มันดีหรอก

ซึ่งตันไปได้ไหมก็ไปได้

คำที่ใช้กับพ่อกับแม่ตันมากกว่า
ซึ่งตันไม่อยากให้คนมองตัน

เกี่ยงงานหรือว่าอะไรคือทุกคนให้อะไรมาตันทำหมด

ก็ถามว่าเสียใจไหม

คือเหมือนกับตันไปทำหน้าที่มา

ไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเหนื่อยหรือจะอะไรแน่นะ
คือตันได้ตำแหน่งมาแล้วตันได้หน้าที่มาแล้ว

มันมีกระแสเข้ามาในด้านลบกับตันเยอะมากเลย

ยังมีแบบเข้ามาขนาดนี้ค่ะ
แต่ว่าตันก็ยังยึดมั่นในความดีที่ตันมี

เราทำดีที่สุดแล้วเราก็จะ

คำพูดไหนที่คอมเมนต์มาแล้วทำให้เราแบบเสียใจที่สุดอะน้ำตาล

คำนี้มันเซ็นสถีฟมากนะคะตันว่า

คือตัวตานเองมันไม่ได้มีการเรียกหรืออะไรเลยคือ
ตานเองทำงานทุกวันทุกวันนี้ยังแบบเวลาที่จะนอนยังไม่มีเลยค่ะ
เพราะว่าในกลุ่มงานนั้นก็มีพี่มีผู้ใหญ่ทุกคนอยู่แล้ว
ว่าหลังจากเรากลับมาจากฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยมีชนวนอะไรที่ทำให้เราแบบกลายมาเป็นปัญหา
ไม่เลยค่ะหลายคนชอบคิดว่าแบบเป็นพี่นุ่มกับพี่ปุ้น
จริงแล้วแบบพี่นุ่มกับพี่ปุ้นไม่เคยสอนให้หนูเกลียดกองหรือว่า

คือทุกคนรู้ว่าเราควรทำหน้าที่อะไรก็ทำในสิ่งที่เราควรทำ
ทุกอย่างมันมีแบบมีต้นเหตุมีปลายเหตุเสมออยู่แล้วค่ะ
เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว
เคยมีปัญหาอะไรกับคนในกองหรือว่าส่วนประกอบที่อยู่ในกองจริง
ก็ไม่นะคะคือพี่ปุ้นก็ช่วยสนับสนุนตลอด
ปุ้นก็คอยแต่งหน้าทำผมให้ตานคอยหางานคอยหาแบบพี่ช่างมาทำให้ตลอดเวลา
ไม่ได้มาสัมผัสกับตานโดยตรงคือพี่ปุ้นกับพี่นุ่มไม่ได้เป็นแค่ผู้จัดการ
เป็นเหมือนครอบครัวของตานเลยเป็นเหมือนตัวแทนของพ่อของแม่ตาน
จริงแล้วถ้าไม่มีพี่นุ่มกับพี่ปุ้นก็ไม่มีตันวันนี้ก็เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าไม่มีเขาไปหาตานมาตานก็ไม่ได้มีตานก็ไม่ได้รับโอกาสนี้เพื่อที่จะมาประกวด
แล้วมันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ทางกองประกวดกับให้ตันอีกรอบนึง

ก็ให้การช่วยเหลือตลอด
ไม่ว่าจะเป็นการดิวหาชุดหาคอนเคชั่นชุด

เพื่อแบบแต่งหน้าหรืออะไรคือแล้วก็มีคนบอกว่าแบบพี่ปุ้นไปอยู่ตามห้อง
เพื่อแบบบอกว่ามาแต่งหน้าให้ตาน
ซึ่งแบบว่าตานแบบมันเป็นอะไรที่คนเข้าใจผิดกันมโนกันไปใหญ่เลยอะไรอย่างนี้
คือมันไม่ใช่ที่แบบมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย
แรง มันก็น่าจะมีต้นสายปลายเหตุอะไรบางอย่าง
กลับเป็นกระแสแบบด้านลบมาให้ตันเยอะแยะ
แต่ตันก็พยายามทำให้ทุกคนเห็นในถึงความพยายามของตันว่าตันเต็มที่แค่ไหนกับสิ่งที่ตันได้มา
เราได้คุยกับพี่ปุ้ยไหมคะว่าทำไมถึง ไปโพสต์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงแล้วพี่ปุ้นเขาไม่ได้โพสต์คือมีคนทักพี่ปุ้นมา
มีคนทักพี่ปุ้นมาไม่จำเป็นเลยที่พี่ปุ้นจะต้องไปโพสต์มันมันไม่มีอะไรที่จะต้องแบบให้เขาไปโพสต์เลยค่ะ
มีคนทักมาบอกว่าแบบเออเนี่ยทำไมตอนนี้ถึงแบบมีคนด่าพี่ตานมากมายอะไรอย่างนี้
ตันเองก็ไม่รู้ว่าแบบพูดว่าอะไรยังไงบ้างนะคะแต่ก็คือจริงแล้วเขามาถามเอง
แต่ถามว่าเราต้องขอบคุณไหมต้องขอบคุณเหมือนกันเพราะว่าทางทุกคนทุกฝ่ายก็ช่วยกันโปรโมทช่วยกันโหวตช่วยกันแชร์ช่วยกันทำหมด
ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายเดียวตันคิดว่ามันเป็นทุกคนที่ช่วยกันหมดค่ะ
ตันไม่มีเวลาเลยอะตันไม่มีเวลาที่แบบว่าจะโทรหาหรืออะไรเพราะว่า ตันก็ยังงงก็ยังคุยกับในกรุ๊ปงานหรือว่าคุยกับพี่ๆบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้ง
ที่มันไม่ได้มีอะไรเลยตานเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากอะไร
ซึ่งตัวตานเองตันยอมรับตันแบบว่าพูดได้เลยว่าตันไม่ได้ทำผิดอะไร
บริสุทธิ์ใจเสมอเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาคือกองรับรู้หมดค่ะ
นี้มีกองประกวดไปด้วย ไปทุกที่ค่ะพี่
ก็คือจะมีแบบพี่ๆทุกคนสลับกันไปหมด อย่างกลุ่มแฟนนางงามอะค่ะ
ที่บางกลุ่มก็มีที่จะแบบไม่ support เราจะแบบ anti เราเราจะว่ายังไงดีคะ
ก็ตันก็ไม่สามารถไปบังคับเขาได้ค่ะตันก็ไม่สามารถที่จะไปบอกเขาว่า
ต้องรักตันนะต้องมาซัพพอร์ตตันนะต้องแบบมาชอบตัน
ซึ่งคนเราจะแบบจะรักหรือไม่รักมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเขา
ซึ่งตันเองก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรที่จะไปขอเรียกร้องให้เขามารักตัน
ตันแค่รู้ว่าทุกวันนี้ตันทำอะไรตันทำหน้าที่อะไรอยู่แค่นั้นก็พอแล้ว
แล้วตันก็รักทุกคนที่เข้ามาในชีวิตตันเสมอ
เมื่อแฟนคลับบางคนแบบมาตามตานในทุกงานอย่างนี้ตานดีใจมากที่แบบมีคนมาตามมีคนแบบมาถ่ายรูปเราอย่างนี้ค่ะ
ณตอนนี้เรารู้สึกว่าแฟนๆนางงามเราน้อยลงไหมคะจากแต่ก่อนตั้งแต่ต้น
อืมก็ไม่นะคะตันก็ว่าทุกคนก็ยังแบบน่ารักเหมือนเดิมค่ะยังตันรู้สึกว่าน่ารักเหมือนเดิม
ตันทำหน้าที่ของตันเต็มที่หมดทุกอย่างแล้ว
แบบว่าคนที่ยังโจมตีเราไม่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตันก็ไม่อยากให้ทุกคนตัดสินแค่แบบฟังคนอื่นมา
ก็อยากให้ฟังหลายด้านฟังหลายคน
คืออย่ามองแค่แบบว่ามีข่าวเข้ามาแล้วก็จินตนาการคิดกันไปเอง
แบบมันควรเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น
ตันก็อยากให้ทุกคนแบบว่า ไม่ใช่แค่เจาะจงเพียงอย่างเดียวค่ะ
อยากให้แบบฟังหูไว้หูด้วยค่ะ ส่วนตัวเราอยาก ได้ไหมคะว่า
จะอยู่ถึงวันอำลามงกุฎ แน่นอนค่ะ

เพราะว่าตันก็ยังไม่รู้เลยว่าเพราะว่าพี่ออนเองก็ยังไม่ว่างด้วย

ยังไม่มีใครว่างอะไรด้วยตานเองก็ยังไม่ว่างอีก
เพราะว่าตันทำงานทุกวันตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเลย

ค่ะ อย่างอย่างวันนี้ก็มีประเด็นเราได้